จะมีจุดชมวิวที่เกาะสมุยสุราธานีค่ะลักษณะเป็นโขดหิน
คือเจ้าหน้าที่เขาก็เตือนแล้วแหละว่าใครจะไปชมวิวตรงนี้
อย่าไปนั่งที่ริมโขดหินเพราะว่าเวลาที่คลื่นซัดคลื่นมันแรง
แล้วมันก็จะม้วนกลับทำให้ตกน้ำลงไปในทะเลได้
แต่มีผู้ชายสามคนนะคะเป็นชาวเมียนมาค่ะ
ไปนั่งอยู่ริมโขดหินแล้วจังหวะคลื่นซัด
โดนจริงตกลงไปในน้ำคนหนึ่งค่ะ

และเชื่อไหมคะว่าศูนย์หายไปเลย
ถูกคลื่นซัดม้วนไปในทะเลแล้วจมหายไปเลย

นี่คือจุดชมวิวลาดเกาะสมุยตำบลบ่อผุด
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
นายธิรศักดิ์สมหวังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ที่จุดชมวิวตรงนี้ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มาช่วย
แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่าชายชาวเมียนมามากับเพื่อน
มากับสามคนคล้ายกับเมาด้วยค่ะน่าจะเมาสุรา
พากันเล่นด้านล่างของจุดชมวิวที่มันอยู่มินเม

เจ้าหน้าที่เตือนแล้วว่าอย่าออกไปใกล้น้ำขนาดนั้น
อย่าออกไปนั่งริมโขดหินขนาดนั้นเพราะคลื่นลมแรง
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเตือนแล้วเตือนอีกค่ะ
แต่ชายทั้งสามคนนี้ไม่ฟังผ่านไปสักพักหนึ่ง
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือว่ามีเพื่อนเขาตกลงไปในน้ำ
วิ่งไปดูนะคะพยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่ทันค่ะ
คือคลื่นในทะเลมันแรงมากแล้วผู้ชายคนที่เนี่ยตกลงไปจมน้ำหายไปเลยค่ะ
คนที่ตกน้ำอะครับแล้วทีนี้ก็ได้ลงไปนั่งที่โขดหิน แล้วก็มีเพื่อนนั่งอยู่ใกล้ๆอะครับ คลื่นมา
มามา มาซัดซัดเข้ามาใส่ตัวครับแล้วทีนี้น่าจะหัวกระแทกกระแทกกับหินวิ่งลงไปไปช่วยครับ พอไปช่วยทีนี้ก็กำลังจะดึงขึ้นมา มันเหมือนกับรู้สึกว่าหมดแรงครับคนช่วยหมด ซัดเข้ามา ครับ
ครับน้ำมันดูดลงไปแล้วทีนี้เพื่อนก็ปล่อยครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ก็เลยนำรั้วและเชือกมาปิดกั้นทางลงไปริมทะเลด้านล่าง
ก็กั้นไม่ให้ลงไปจุดที่ชายชาวเมียนมาตกลงไปในน้ำอะนะคะ

ส่วนการค้นหาร่างตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ยังไม่เจอเลยค่ะ
วันนี้คลื่นเบาหน่อยเบากว่าเมื่อวาน
แต่มันก็เป็นอุปสรรคในการค้นหานะคะ
เตรียมประสานผู้ประกอบการเรือเจสสกีในพื้นที่
เพื่อช่วยค้นหาร่างผู้ชายคนนี้อีกทางหนึ่ง
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันอีกสองคน
อาศัยช่วงชุนละมุนขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลย อ้าว

หรือเป็นคนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่

แล้วไม่มีใครไปแจ้งความอะไรเลยนะคะ

ลงไปช่วยแต่ไม่ไหวต้องไหว้กลับเข้ามาค่ะ

คือคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแทนที่จะอยู่เพื่อจะได้บอก
เผื่อจะได้แจ้งข่าวญาติพี่น้องเขาได้นะฮะ